พี่เดวิดอินทีดีกว่าหลายคนเอ๊ะเดวิดอินที
เริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วเพลงนี้ไง ฝากแฟนผมด้วยอืม
ช่วยดูแลน้องเขาทียังจำได้ไหม เออจำได้อยู่ จำได้
จำได้อยู่ล่าสุดค่ะเอาหน้าหล่อสไตล์ลูกครึ่งนะคะ
อันนี้คือชื่อเพลงนะคะ จ้ะเดวิดอินทีห่างหายไปนาน ห้า ปีสำหรับการออกซิงเกิลแบบจริงจังนะคะ จริงเหรอ
หลังจากหมดสัญญาจากค่ายใหญ่เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นนักร้องอิสระไง
ก็มีซิงเกิลล่าสุดติ๊กต๊อกไอไลน์ไอจีเฟซบุ๊คค่ะ
เป็นเพลงที่เข้ากับยุคสมัยได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงที่พี่เดวิดเขาพบเจอ
มีผู้หญิงคนนึงนะมัวแต่กดมือถือไปเดินชนพี่เดวิดโอ้โหของกระจายไปเลยจ้า
ก็เลยอยากจะฝากเตือนนะคะว่าให้ใช้มือถือเนี่ยแบบมีสติกลัวจะเกิดอันตรายไม่ใช่อะไรเป็นห่วง
โดยเอามาร้องสไตล์อีสานแซวแบบขำๆค่ะ มีท่อนจำก็คือชื่อเพลงเลย TikTok Line ไอ จี Facebook
แฟนๆด้วยนะคะเป็นยังไงไปฟังค่ะ สิตายตี ว่างก่อนก็ได้มือถือเห็นเล่นเมิดมือตั้งแต่เช้าหอดคำ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอนเฟซไล่ตีสองตีสามลาคนงาม จักสิเล่นหยังกะดอ
ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐมาก ๆ นะครับ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า TikTok Line ไอ จี Facebook
ใดที่ตะลึงคือผ่านไปกี่ปีกี่ปี เขาหล่อเหมือนเดิมเลย
ผ่านมาเกือบแบบสิบกว่าปียังใสอย่างนี้อยู่เลยคุณผู้ชม

นะคะตัวจริงก็ดูดีนะคะเอาติดตามกันด้วยละกัน